คุณผู้ชมคะหลังจากสวดอภิธรรมศพคุณโอวรุฒค่ะ
ครบ เจ็ด วันเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ครอบครัววรธรรมค่ะพร้อมด้วยกับเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง

ก็ได้นำร่างพี่โอเคลื่อนไปเก็บไว้ที่วัดพระนอนขอนตาล
ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โดยก่อนทำการเคลื่อนล่างนะคะ
พี่นีโนเมธานีแล้วก็คุณปิงปองสแก่วัน
ได้นำขันบายสีปากชามไปทำพิธีถวาย
แล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปดแห่งด้วยกันภายในวัดนะคะ

น้องชายสุดที่รักไว้ที่นี่ด้วยค่ะ ค่ะ

จากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ

ในช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เคยร่วมงานกับคุณโอมาก่อนนะคะ ค่ะ
จากคนในวงการบันเทิงค่ะที่เดินทางมาร่วมส่งร่างพี่โอแล้วนะคะ
ยังมีเหล่าแฟนคลับอีกเป็นจำนวนมากเลย
ที่ตั้งใจมาร่วมส่งท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะการเคลื่อน ร่างของพี่โอไปเก็บไว้คือ ค่ะ อืม
ก็จะเก็บบรรจุร่างของพี่โอไว้ที่วัดพระนอนขอนตานอีกทั้งหมดหนึ่งร้อย วันนะคะ หนึ่งร้อย วัน
ก่อนที่จะมีการขอพระราชทานเพลิงศพนะคะ
ก็ติดตามข่าวคราวกับทางบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ